คือขับรถตอนกลางค่ำกลางคืนดี
รถที่สวนมาเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
แต่มันมาแบบไม่มีคนขับ
ว่าอย่างนั้นก็หล่อนนะสิครับ
มอไซค์พ่วงข้างคันนี้ไม่ไม่มีคนขับอะครับ

ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันมีคนขับหรือไม่มีคนขับ
งั้นคนที่เขามาดูคลิปนี้น้องใบตองคุณชิสาดูไปด้วย

เขาคอมเมนต์กันว่าอาจจะเป็นไปได้
ว่าถ้าเกิดมีคนอยู่มีคนขับจริง

แล้วก็มาแบบเร็วเลยอะ โอ้โหแล้วเป็นมอไซค์พ่วงข้างแล้วหมอบขับด้วย
เกินปุ๋ยมุ้ย หรือถ้ามันเป็นเรื่องหลอนขึ้นมาจริง
ผีขับแล้ว โอ้โห หรือว่านี่อาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่
ระบบออโต้ไพลอท อ๋อระบบขับขี่อัจฉริยะ
ใช่ไหม แต่คนไม่อยู่มันจะตั้งระบบได้ยังไง
มันเป็นแบบการสั่งการทางไกลหรือเปล่าเอาก็คิดกันไป

แต่เอางี้ฝากเตือนภัยดีกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการหมอบแล้วขับจริง
เพราะมาเร็วแบบนี้อันตรายนะครับอย่าไปทำเลยฮะ
เพราะสุดท้ายมันจบไม่สวยล่ะครับเท่าที่เห็นนะครับ